จนทำให้เส้นได้เส้นเล็กเกิดการผสมผสานจนเป็นเชือกที่แข็งแกร่งในการช่วยผู้ตกทุกข์จากเหตุโควิด สิบเก้า
ชื่อของเส้นได้ผ่านหูผ่านตาสังคมไทยมาตลอด สาม เดือนห่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คริสโปตรนันนักกฎหมายรุ่นใหม่ คือหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มเส้นได้ ที่ได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นว่า
คริสได้พูดคุยกับอุ้ยกุลเชษฐ์พี่ชายของอัพถึงการเปลี่ยนแปลงระบบการรักษาตัวของสาธารณสุขไทยทำให้เพจ เฟซบุ๊ก เส้นได้เริ่มเปิดขึ้นทันทีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะเริ่มวิ่งคอยส่งข้าวส่งน้ำและส่งคนป่วยเข้าสู่โรงพยาบาล
ในช่วงปลายเดือนเมษายนเนี่ย วันนั้นน่ะมี ข่าวใหญ่อยู่ สองสาม ข่าวนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ประชาชนเจอนะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือมี ดาราคนดังบางคน
มีอภิษฎมากกว่าคนอื่น

ทางพี่อุ๋ยว่า
พี่เรื่องทั้งหมดนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นเลย

เอาโทรศัพท์เก่ามารวมกัน
ปัจจุบันเส้นได้มีแนมร่วมด่านหน้า
ที่เป็นจิตอาสามากกว่าหนึ่งร้อยคน
มีรถกู้ชีพห้าคันและถังออกซิเจนอีกมากกว่าสี่สิบถัง
ทำให้พวกเขาสามารถเข้าถึงผู้ป่วยขั้นวิกฤตได้ทันท่วงที
อุปกรณ์เหล่านี้ล้วนมาจากผู้มีจิตศรัทธาและสมาชิกในกลุ่มเส้นได้
ที่ร่วมกันเสียสละทุนทรัพย์ส่วนตัว
ในการจัดหาอุปกรณ์ต่างในการช่วยเหลือผู้ป่วย
ตอนแรกเราคิดกันว่าเราจะสร้างโรงพยาบาลสนามด้วยซ้ำ
แต่ว่าเรามันก็ไม่ง่ายในการทำตอนนั้น
เราก็เลยเหมือนกับคุยกับทางโรงพยาบาลต่างที่เรารู้จัก
เนี่ยตั้งเป็นสิ่งเรียกว่าบ้านเส้นได้
บ้านเส้นได้คือในระหว่างที่คุณรอรักษาอยู่
Hospitel ที่เตียงว่างเนี่ยเราเอาคุณเข้าไปอยู่ใน Hospitel ก่อน
สิ่งที่เส้นได้ทำได้ดีที่สุดคือเอาออกซิเจนไปให้เขา
ถ้าเกิดว่าตัวกำลังจะแย่นะนะครับเราเอาออกซิเจนลงเลย
ส่วนขั้นตอนการทำงานและการรับเคสผู้ป่วยใหม่
ซึ่งได้เปิดช่องทางการติดต่อไว้สองช่องทาง
ที่จะเป็นการพิมพ์ข้อความอัตโนมัติ
ที่ข้อความการตอบคำถามของผู้ป่วย
จะถูกส่งเข้ามาในฐานข้อมูล
พร้อมคัดแยกให้ทันทีว่าเป็นผู้ป่วยโซนสีอะไร
หรืออีกหนึ่งช่องทางคือเบอร์
มีคู่สนทนา สิบห้า คู่สาย
ต้อยหรือนายดนชนกบุญโยธยานจิตอาสาเส้นได้
ที่เข้ามาร่วมทีมในช่วงการก่อตั้งกลุ่มยุคแรก
ได้บอกว่าอุดมคติของคริสต์
และผู้ก่อตั้งคนอื่นมีความชัดเจน
คือการทำจะต้องได้ช่วยคน
และจะไม่ทำเพียงเพราะหิวแสง
อีกทั้งตอนนี้ก็ยอมรับว่าเคสในแต่ละวันนั้น

มาบอกว่าผู้ป่วยเสียชีวิตแล้ว
เรารู้สึกว่าเราจะทำยังไง
ให้เราได้รู้เรื่องเหล่านั้นได้เร็วกว่า
ใช่ไหมรู้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตได้เร็วกว่า
ที่เรารู้ว่าไปถึงแล้วก็หมดลมหายใจ
แล้วเราต้องมานั่งปั๊มหัวใจเขาเนี่ย
เราก็มันก็เป็นพลังหรือหาช่องทางสื่อสารอะไร
ที่เราจะได้รับข่าวสารตรงนี้ได้เร็วขึ้น

กลุ่มเส้นได้จะเคยประกาศเอาไว้ว่า

และก็เคยมีข้อความตัดเพราะว่า
เส้นได้อาจจะทำงานต่อไปได้อีกแค่หนึ่งเดือน

ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น

ก็จะยังยืนหยัดช่วยเหลือสังคม
จนกว่าจะหมดกำลัง ค่ะ คืองานทางด้านนี้ต้องทำด้วยใจจริงๆนะฮะ ครับใช่ค่ะ ขอบคุณทางเส้นได้ด้วยนะคะคือทีมข่าวของเราก็ประสานกับทางทีมเส้นได้ตลอด นะเวลามีเคสที่คนส่งเรื่องเข้ามาค่ะครับ